เพราะว่าชาวบ้านเอาจริงเขาก็ภาวะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
บ่อน้ำตรงนั้นเป็นบ่อน้ำขนาดใหญ่เลย
แล้วมีลูกจราเข้ลอยคออยู่ด้วย
เดี๋ยวไปดูกันหน่อยละกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ซึ่งบ่อน้ำหน้าทางเข้าบ่อขยะในพื้นที่หมู่ หก
ที่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจินบุรีเนี่ยนะ
บ่อเนี่ยมันลึกสักประมาณสิบเมตร
แล้วตรงนี้ค่ะมันอยู่ห่างจากถนนบ้านสะดู่

มันก็เป็นน้ำสีเขียวใสแต่ดูดูอะไรคะเนี่ย
ลูกจราเข้ค่ะตัวเล็กตัวใหญ่
อาบแดดอยู่ในบ่อแบบนี้ลอยคอโผล่หัวอยู่แบบนี้
ซึ่งเจ้าหน้าที่อบตกบินเนี่ยนะเขาจับจราเข้

ดูค่ะเขาเหวี่ยงเบ็ดให้ไปเกี่ยวกับตัวจราเข้
พอดิฉันพูดเหวี่ยงเบ็ดหลายคนนึกว่าตกปลา
นี่ตอนเหวี่ยงเบ็ดไป
แล้วพอติดตัวจราเข้ปั๊บนี่ดึงลากลากลากเข้ามาค่ะ
แล้วก็ลากขึ้นมาตรงขอบบ่อเอามันมัดปากก่อนมัดขา
ใส่ถังเอาไว้แล้วยังถามเจ้าหน้าที่อยู่เลยนะ
เอ้านี่คือวิธีการจับจราเข้เหรอ
เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดทำแบบนี้นะ
จะทำให้ลูกจราเข้มันมีแผลนิดเดียว
เมื่อวานนี้จับไปได้หกตัวค่ะ
ลูกจราเข้ยาวสักประมาณเมตรหนึ่งอายุก็สองเดือนอะ
แต่ก่อนหน้านั้นนะชาวบ้านเขาจับไปแล้วสองรอบ
รอบแรกน่ะแปดตัว รอบสอง หกตัวแปดบวกหกเป็นสิบสี่แล้วใช่ไหมคุณ
แล้วจับได้เมื่อวานอีกหกตัวเป็นยี่สิบ
วันที่หนึ่งอ้าวจับไปอีกหกตัวเอางั้นแปลว่าอะไร
ตอนนี้มีอยู่ทั้งหมดยี่สิบหกตัวที่จับได้จากบ่อนี้
หมดยังยังจ้ายังมีอีกจ้า
ลูกจราเข้เหล่านี้มันไม่ใช่จราเข้ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ
เอาเดี๋ยวไปฟังเสียงทีมล่าจราเข้หน่อยค่ะ
คาดว่าจะเหลืออีกสักกี่ตัวครับ

ถ้าดูก่อนว่าสภาพตอนนี้มันมีมากมีน้อย
แต่มันก็ขึ้นเรื่อยขึ้นเรื่อยอยู่ครับ

ก็น่าจะประเด็นหนึ่งครับ
แต่ตอนนี้ผมก็ยังไม่ทราบว่ามาจากไหน

ยังไม่รู้ที่มาที่ไปของมันเลยว่ามันมาจากไหนนะฮะ
แล้วก็ชาวบ้านบางคนบอกว่าโอ้โหสงสัยจะมีเป็นร้อยมั้งลูกจราเข้เนี่ย

คุณสืบสกุลแล้วจะมาจากไหนคนจะมาทำบุญ

ใช่ว่ามันหลุดมาจากไหน
หรือใครเอามาปล่อยหรือยังไงกันแน่
ทีนี้เราไปคุยกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หกนะคะ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่สาคอนเจริญศุกร์เนี่ยบอกว่าบ่อนี้นะ
จริงมันเป็นบ่องบประมาณของกองทุนเรารักควายไทยของหมู่บ้าน
เพราะว่าเดิมทีเนี่ยวัวควายก็จะมากินน้ำจากแหล่งน้ำตรงนี้นี่แหละ
ทีนี้พอมันตื้นก็ขุดให้เป็นบ่อน้ำใช้

ที่ผ่านมาเราก็ถามผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
มันเคยมีไหมคะมันเคยมีจราเข้ไหมคะผู้ใหญ่
ช่วยผู้ใหญ่บ้านสายหัวไม่เคย
ไม่เคยมีมาก่อนมันเพิ่งมามีตอนที่มาเป็นข่าวนี่แหละ
ทีนี้ทางประหลัดอาวุโสที่รักษาการแทนในอำเภอกบินบุรี
อย่างนายธรรมรัฐงามแสงก็บอกนะ
เดี๋ยวผมจะต้องไปดูว่าพวกลูกจราเข้พวกนี้ใครเอามาปล่อย
เพราะว่าเอาจริงแถวนี้ก็ไม่ได้มีฟาร์มจราเข้อยู่
แล้วถ้าเกิดว่าพบว่าเป็นจราเข้ของใคร
ก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมาย
ทีนี้คุณผู้ชมเราต้องไปถามชาวบ้านแถวนั้น
ชาวบ้านเขาไม่ได้ให้เราถ่ายหน้าถ่ายตานะ
แต่เขาให้ข้อมูลเขาบอกว่าเขาเห็นว่าอดีตนักการเมืองท้องถิ่นคนนึง
เอาลูกจราเข้ใส่รถแล้วก็มาปล่อยไว้

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องไปสืบตามต่อว่าเอามาปล่อยทำไมเหตุผลคืออะไรด้วยนะคะ
แล้ววันนี้ทีมล่าจราเข้ของอบตกบินเขาก็มาเฝ้า
เฝ้าที่บ่อตรงนี้เลยเอาเบ็ดตกปลามาด้วยจะไปจับจอราเข้ที่เหลือ
ถามว่าเจอบ้างไหมจับได้บ้างไหมยังนะคะ
ยังไม่มีลูกจราเข้โผล่มาให้เห็น
แต่จากการสอบถามเนี่ยตั้งแต่ช่วงเย็นจนถึงค่ำเมื่อวานเนี้ย
เขาเจอนะเขาเจอหลายตัวโผล่ขึ้นมา
ชาวบ้านเขาก็เอาอาหารมาล่อไงเอาพวกเนื้อสดเนื้อสัตว์สดเอามาล่อ
ให้มันขึ้นมาเดี๋ยวต้องเฝ้าแล้วก็จับต่อให้มันหมดบ่อนะคะ
แล้วจอราเข้ที่จับได้ก่อนหน้านี้ ยี่สิบหก ตัวแล้วใช่ไหม
ถามว่าเอาไปไหนล่ะเอาไปปล่อยที่ไหนหรือเปล่า
เขาเอาไปดูแลรักษาอยู่ที่ศูนย์เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำประมงปราจีนบุรี
เอาดังนั้นในบ่อคุณสืบสกุลว่ามีอีก
ชาวบ้านเขาบอกเป็นร้อยเหรอเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบดูนะคะ